ส่วนเหตุการณ์นี้ครับไม่มีใครคิดนะครับว่าจากร้านกาแฟสุดท้ายจะกลายเป็นสุสานครับ
เพราะว่าเจ้าของร้านกาแฟเธอถูกชายคนสนิทบุกมาเพื่อจะมาเคลียร์ปัญหาหัวใจ

ตามความคืบหน้ากันหน่อยฮะในพื้นที่อุบลราชธานี
ตำรวจสพบุญทริกครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเหตุมีคนถูกแทงตายนะครับ
เป็นร้านขายกาแฟอยู่ในพื้นที่อำเภอบุญทริกที่จังหวัดอุบล
จุดเกิดเหตุเป็นเหมือนกับห้องแถวให้เช่าอะครับแล้วเปิดเป็นร้านขายกาแฟไปเจอศพผู้หญิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ทราบว่าเป็นเจ้าของร้านชื่อว่าคุณอรดีครับ
มีแผลถูกแทงตามร่างกายเป็นสิบแผลเลยฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายโมงครึ่งที่ผ่านมานี่เอง

และคนก่อเหตุครับอายุยี่สิบปี

นี่ฮะสุดท้ายแล้วหนีไม่พ้นครับก็ถูกควบคุมตัวได้ในที่สุดนะฮะ
ก่อเหตุเสร็จแล้วเขาหนีไปหลังร้าน
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่พยายามกระจายกำลังค้นหา
จับกลุ่มได้ห่างออกไปจากร้านประมาณสักสองร้อยเมตร
นี่นะครับเบื้องต้นเจ้าตัวให้การบอกว่า
ตัวเขาเองและผู้ตายเนี่ยรู้จักกันทางออนไลน์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก
เมื่อประมาณสักช่วงปีใหม่
ต้นปีที่ผ่านมานี่เองครับปีหกหกเนี่ยต้นปี
ตัวเขาเองเคยมาอยู่กับผู้ตายที่ร้าน
ก็คือร้านกาแฟร้านนี้ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ค่ะ
ผู้ตายมาเช่าแล้วเปิดขายกาแฟขายเครื่องดื่มต่าง
ก่อนจะเดินทางกลับบ้านจู่เขาก็นึกคิดขึ้นมา
แหม่กลัวว่าผู้ตายจะตีตัวออกห่าง
จะไปปันใจให้คนอื่นหรือเปล่าก็เลยขอย้อนกลับมาหาอีกครั้งที่ร้าน
แล้วก็มาคุยกันเคลียร์ปัญหาหัวใจปิดห้องคุยครับ
คุยกันแล้วตกลงไม่ได้ทะเลาะกันเลยใช้มีดพับที่พกมา
แทงผู้ตายเข้าไปที่ท้ายทอยแล้วก็หลายจุด
จนกระทั่งเธอต้องตายอย่างน่าอนาถ แล้วก็หลบหนีไปจากหลังร้าน โอ้โห
แต่ก็ไม่รอดโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
แล้วก็คุมตัวไปทำแผนชี้จุดส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ